ไปต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องราวของภูมิปัญญากันบ้างนะคะ
เป็นชายสูงวัยนะคะในจังหวัดพยาวค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นหมอยาสมุนไพร
ดูแลแบบนี้มาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว มีสมุนไพรมากกว่าหนึ่งร้อยชนิด
แล้วที่นี่นะยังเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นหลัง
ให้เข้าไปศึกษาได้ด้วย นี่คือนายแก้วใจยืนหรือว่าหมอแก้วค่ะ อันนี้ดีมากเลยครับ
อายุเจ็ดสิบหกปีเป็นชาวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพยาวนะคะ
กำลังพาเข้าไปดูสมุนไพรเนี่ยสมุนไพรนี้นะคะทำการเก็บรักษารวบรวมแบบ
มีทั้งแบบสำเร็จรูปเนี่ยอบแห้งก็มี แล้วก็มีผสมสูตรเสร็จสิ้นแล้วก็มีเหมือนกัน
แล้วแต่สะดวก ใช่ค่ะมีหมดทุกแบบเลยรวมทั้งมีต้นสมุนไพรที่ปลูกไว้ภายในบริเวณรอบบ้านอีกด้วยนะ
แล้วก็มีการสืบทอดการทำอาชีพปลูกสมุนไพรแบบนี้มานานกว่า สี่สิบ ปี สืบทอดมาจากพ่ออุ้ยแม่อุ้ยค่ะ
จนถึงขณะนี้สามารถเก็บรวบรวมสมุนไพรแล้วก็ทำการแปรรูปไว้แล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิดคุณ
ดูนะคะปลูกไว้รอบบ้านเลยนี่คือสมุนไพรทั้งหมดเลย
ครับมีทีวีด้วยฮะได้นั่งดูทีวีไปด้วย
เขาเอามาเป็นที่ปลูกต้นไม้ค่ะคุณจะไปนั่งดูตรงนั้นไหมคะเป็นหนังกลางแปลงเลยทีเดียว
มาของทีวีวงจรปิด ปิดตลอดเวลา
คือเขาเอาแบบอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วอย่างนี้มาทำเป็นกระถางต้นไม้
ไซเคิลไง ใช่เห็นไหมดีมากเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยแล้วเนี่ยบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยร่มรื่นมากๆนะคะ
แล้วสมุนไพรที่เป็นสูตรผสมเนี่ยสามารถออกจำหน่ายได้ด้วยนะคะ
จนตอนนี้คุณปู่คนนี้นะเขาเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดพยาวแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแล้วด้วย

คือคุณปู่เขาเล่าต่อด้วยว่าตอนเด็กค่ะไปหาสมุนไพรในป่ามาแล้วก็เลยเออรู้สึกว่าสนใจเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพร
ก็เลยไปเรียนเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยจนกระทั่งได้ใบรับรองมาแล้วก็สามารถไปออกงานได้ทำจำหน่ายได้
จนมาถึงทุกวันนี้นะคะสมุนไพรพวกนี้นะจำหน่ายในราคาห่อละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
แล้วเป็นสมุนไพรพื้นบ้านด้วยนะไม่มีสารเคมีไม่อันตรายเพราะว่าปลูกไว้เนี่ยคุณดูสิรอบบ้านเลยอะ
ก็จะมีนางพญาเสือโครง
คุ้นไหมโครงเคยได้ยินเคยได้ยินใช่นางพญาเสือ
เนี่ยนะก็จะเพิ่มกำลังลดความดันเบาหวานสลายนิ้ว รวมทั้งมีลูกประคบแก้ปวดเมื่อยด้วย โอ้อันนี้เคยเห็น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกสมุนไพรแก้ปวดหลัง แบบใหญ่ๆก็เคยเห็นมาแล้วด้วย
ปวดเอวก็มี ซึ่งขณะนี้นะคะมีการรวบรวมสมุนไพรที่แปรรูปไว้ ค่ะ
มากมายรวมทั้งปลูกพืชสมุนไพรหายากเอาไว้ด้วยนี่แหละ
จัดเป็นศูนย์เรียนรู้สมุนไพรตำบลบ้านตุ่นเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ย
มาสืบทอดการทำสมุนไพรต่อไปด้วยนะคะใครสนใจก็สามารถสอบถามได้
สนใจจะไปปลูกก็ไปสอบถามหรือว่าสนใจที่จะเอามารับประทานเพื่อมา
บำรุงร่างกายหรือว่ามีอาการป่วยตรงไหนไปลองฟังคำแนะนำกันดู